อันนี้มาดูกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดน่านนะครับ
ไฮไลท์สำคัญหลายกีฬาแข่งขันกันสนุกดูเดือด

ก็ได้รับความสนใจจากแฟนแต่ส่วนใหญ่จะโฟกัส
ที่ชุดแข่งขันของนักกีฬาที่ดูแล้วมีความเซ็กซี่
ซึ่งนักกีฬานั้นอยากให้โฟกัสที่ผลงานในสนามและเกมการแข่งขันมากกว่า
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
แดดจะร้อนแค่ไหนไม่สามารถทำให้ผู้ชมในสนามลดน้อยไปได้
สำหรับการแข่งขันแฮนด์บอลชายหาดในกีฬาเยาวชนแห่งชาติน่านเกมส์
เพราะสิ่งแวดล้อมต่างช่วยดึงดูดผู้ชมได้เป็นอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีประกอบการแข่งขัน
สังเวียนชิงชัยที่ติดริมแม่น้ำน่านช่วย entertain ทั้งนักกีฬาและกองเชียร์
บรรยากาศรอบข้างก็น่าสนใจไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สนาม
หรือแม้แต่พยาบาลสาวช่วยให้เพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น
หันมาดูในสนามกันบ้างนักกีฬาใส่ทูพีชยิ่งดูยิ่งเซ็กซี่
แต่มุมมองนักกีฬาแล้วบางคนก็รู้สึกเขินอาย
บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ
เพราะแฮนด์บอลชายหาดจะให้ใส่ชุดอื่นก็คงไม่เหมาะกับพื้นทราย
ลึกแล้วพวกเธอไม่อยากให้มองเรื่องของรูปร่าง
อยากให้มองกติกาที่สนุกร้าวใจตลอดการแข่งขัน
มันเป็นกีฬาค่ะพี่ มันค้านไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นกติกาสากลอยู่แล้ว พ่อแม่สนับสนุนเรื่องกีฬาค่ะ เขาไม่ว่าให้ save ตัวเองเฉยๆค่ะ แฮนด์บอลชายหาดมัน เป็นเกมที่สนุกค่ะ มันไม่ได้โป๊ไม่ได้วาดวิวเท่าอย่างที่คนดูคิด ต้องลองมาเล่นค่ะ
คืออยากให้มองแบบมันเป็นกีฬาที่เพลิดเพลินค่ะแบบมันสนุกดูที่การทำเต็มดีกว่าชุดค่ะคือชุดมันก็โป๊จริงแต่แบบ มันเป็นไอ้นั้นของเขาอะค่ะเออก็เลยแบบ ให้ดูที่การเล่นดีกว่า
แม้ว่ากีฬาแฮนดบอลชายหาดอาจยังไม่เป็นที่รู้จัก
แต่นี่คือชนิดกีฬาแรกของไทยที่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันยูธโอลิมปิกเกม สองพันสิบแปด ที่ประเทศอาร์เจนตินาในเดือนตุลาคมนี้
ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ ธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน